กลับมาในช่วงนี้มาดูสาวแซ่บหุ่นดีคนนี้นะคะสำหรับจีน่าเดอะเฟสค่ะคุณผู้ชม
ว่าเธอเสียงแหบเธอแอบกระซิบหลังไมค์ให้เราได้ฟังกันนะคะ
ว่าที่เห็นว่าเสียงแหบเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาแต่อย่างใดนะคะคุณ
ที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะถามสาวจีน่าก็คือ
ตัวเธอเองเนี่ยได้รับช่อดอกไม้ในงานวิวาของพีเคกับโยเกิร์ต

แล้วแฟนหนุ่มจะว่ายังไงไปฟังกันหน่อยจ้า

ไปยืนรับข้างหน้าแล้วเราไม่อยากได้

แล้วมันก็มาถึงจริงแล้วพี่เฟิร์นก็หยิบให้

แล้วเรามีแฟนหรือยังคะจะได้แต่งงานกับเขาบ้างไหม
จะได้แต่งไหมอะไม่รู้เลย
เดี๋ยวทำงานก่อนยังไม่ถึงเวลาหนูยังเด็กอยู่เลย

อ๋อเหรอชิล ชิล เออ

แต่ที่รู้จีน่ามีหนุ่มแล้วว่ะ
แล้วค่ะไม่ต้องกังวลใจไป

แสดงว่าการรับช่อดอกไม้มันไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหม?